ที่จะเล่าต่อไปนี้เราไปดูสถิติแล้วเราย้ำเตือนกันตลอดแล้วค่ะว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กเนี่ยมาจากการจมน้ำเยอะมาก
เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ ครับ
ที่จังหวัดพัทธลุงนะคะช่วงปิดเทอมแบบนี้น้องก็ลงไปเล่นน้ำกัน
ปรากฏว่าน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
มสองวัยสิบสี่ปีน้องจมน้ำเสียชีวิต
แม่ทราบเรื่องไปดูศพน้องร้องไห้โฮแบบนี้

ครับผมเบ กับผมกับผมมันมันมันเนี่ยกำลังใต้อยู่ มันเป็นน้ำไม่หรอก แม่ แม่ไม่มาลงมาเราไม่หรอก
เศร้านะคะ เศร้าฮะ

คนเป็นแม่เนี่ยโผล่กอดศพลูกสาวนะคะ
วัยสิบสี่ปีร้องไห้ปานจะขาดใจ
คุณแม่ก็เหมือนจะเป็นลมหมดสตินะ
ใช่สุดท้ายก็เป็นลมด้วยแต่บางจังหวะก็ลุกขึ้นมากอดลูกสาวนะนะ

น้องเสียชีวิตขณะที่ลงเล่นน้ำกับเพื่อนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณคลองวังมัชชา
ท้องที่หมู่ที่สองตำบลตะโหนดด้วนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ตรงนี้คุณคลองมันลึกสักประมาณสองเมตรครึ่งนะ
กว้างสักประมาณแปดเมตร
โอ้คลองลึกสองเมตรครึ่งเนี่ยมิดหัวขนาดเราเป็นผู้ใหญ่ยังมิดเลยนะคะ

เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะช่วงบ่าย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาได้รับแจ้งแล้ว
ก็ลงไปที่คลองวังมัชชาค่ะ
งมหาร่างของน้องจนกระทั่งไปพบศพน้องนะคะ
น้องผู้เสียชีวิตก็คือเด็กหญิงจีรนันทองเลี่ยมนาค
อายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

สอบถามเพื่อนผู้เสียชีวิตทราบว่าในช่วงปิดเทอมแบบนี้
เขาชอบกันพายเรือเล่นในน้ำนะคะ
เรือลำสีแดงเนี่ยคือเรือมันจอดอยู่ริมตลิ่งนะคุณฮะ
เด็กมาเห็นเรืออ้าวเราไปพายเรือเล่นกัน
คนที่เล่าให้เราฟังบอกว่าน้องเป็นคนพายเรือ
พร้อมกับเพื่อนแล้วก็ผู้ตายรวมทั้งสิ้นสี่คน
ตนพายเรือมาตามลำคลองห่างจากท่าน้ำ
จู่ผู้ตายพูดขึ้นบอกว่าอยากลงเล่นน้ำ

โดยมีการเกาะที่ขอบเรือเอาไว้นะคะ
สักประมาณสามนาทีเท่านั้นนะคุณ
เวลาสั้นมากนะคะผู้ตายก็จมลงหายไป
คือน้องที่เกาะขอบเรือเล่นน้ำอยู่นะฮะ
ก็เหมือนจะดำน้ำบอก เพื่อนเดี๋ยวดำน้ำหน่อย ค่ะ อ่า
ดำน้ำลงไปเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไร
ว่าเล่นน้ำดำน้ำปกติแต่หายไปนานเกิน

ไปใต้น้ำนานเกินจนเพื่อนบอก
เพื่อนเราจมน้ำหรือเปล่า
สุดท้ายตัดสินใจค่ะคนที่เล่าให้เราฟังนะ
พายเรือเข้าฝั่งเพื่อไปขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าทั้งหมดที่อยู่บนเรือ

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าลำคลองสายดังกล่าว

ได้มีการขุดลอกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
พร้อมกับมีการสร้างถนนเรียบคันคลอง

แล้วก็ออกกำลังกายให้กับชาวบ้านในท้องที่
ถนนก็เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วเอง
จุดดังกล่าวมีเด็กชอบไปเล่นน้ำ
แต่คุณผู้ชมฟังนะคะ
เด็กในหมู่บ้านจะรู้ดีว่าในคลองมันลึก
ส่วนเด็กที่มาเล่นเนี่ยเป็นเด็กต่างหมู่บ้านไง
ก็ไม่รู้ว่าคลองตรงนี้มันลึกนะคะ

สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กเนี่ย

อีกนิดเดียวคือเด็กเขาไปกันเอง

คือไม่รู้ว่าจมน้ำนะครับ